แม้ว่าช่วงนี้ฝนมันจะตกแล้วแต่ว่าบางพื้นที่ก็ประสบปัญหาภัยแล้ง
ก็คงต้องพึ่งพิธีกรรมขอฝนกันค่ะ

ที่หมู่สี่ตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เขามารวมตัวกันนะคะ
ทำสิ่งสิ่งนี้นั่นก็คือ

โอ้โห แล้วยังมีขนาดเล็กๆอีก มากมาย ถูกต้องมารวมกันอยู่ประมาณหกอันเนี่ยนะคะ โอ้มีทั้งเล็กทั้งใหญ่
ตั้งไว้ที่ริมถนนสายหลังสวรรคโลกป่ากุมเกาะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าพอถึงฤดูฝนฤดูธรรมนาเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็จะมีพิธีกรรมแบบนี้แหละ
รวมตัวกันมาสร้างประหลัดขีกเพื่อขอฝน
เป็นความเชื่อตามโบราณบอกว่าถ้าปีไหนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
ชาวบ้านก็จะนำประหลัดขีกอันใหญ่มาตั้งไว้ริมทาง
เป็นการส่งสัญญาณให้เทวดาฟ้าดินได้รู้ว่าเราต้องการฝน
ส่งฝนลงมาให้เราเถิด ครับ จริงไม่จริงเชื่อหรือไม่
คุณผู้ชมก็ตามอัธยาศัยนะนะแล้วแต่วิจารณญาณ
แต่ชาวบ้านบอกว่าฝนตกลงมาในพื้นที่นี้แล้วนะตั้งแต่เอาประหลัดขิกมาตั้งอะ
จนชาวบ้านพื้นที่อื่นเนี่ยเขาก็ทำบ้าง
อิจฉาไงอยากมีฝนบ้าง เขาก็อยากได้ฝน
ก็เลยทำประหลัดขิกบ้าง เห็นว่าทำแล้วสำเร็จก็ทำบ้างนะ
เอาไปตั้งไว้อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นพิธีกรรมแปลกอีกพิธีกรรมหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้เห็นมาก่อนเลย
ดูตลอดข่าวแล้วก็ได้รู้ได้เห็นแบบนี้เลย

คือแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขาก็มีความเชื่อที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ว่า